เรื่องราวความแบบว่าสดใสกันบ้างดีกว่าเติมแบบว่าความสดใสดีกว่า
ดาราหลายคนเนี่ยชอบมากเลยลุคเขาจะแบบใสดูเด็กดูหน้าเด็กตลอดเวลาแบบนี้
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะไปดีกว่าค่ะไปดูคนนี้เลย
ก้าวสุภาษาราคนนี้บอกเลยว่าขวัญใจหนุ่มนะ
เรารู้หรอกเลยจัดมาให้นี่เป็นไง
บอกเลยนะคะว่าน่ารักจริงเลยนะคะสำหรับก้าวสุภัสราค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเบื่อกับลูกสวยหวานเดิมของตัวเองหรือเปล่านะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะมีนี่ไปเที่ยวทะเลงัดชุดว่ายน้ำใส่อวดหุ่นสักหน่อยนะคะ

ชุดว่ายน้ำเนี่ยที่สาวเก้าใส่ก็เป็นแบรนด์ที่เจ้าตัวเนี่ยร่วมออกแบบด้วยก็
ก็ขายของนิดนึงก็พูดตรง
ภาพแรกที่เจ้าตัวลงเป็นภาพแบบอวดแค่แผ่นหลังนะคะ
เรียกยอดไลค์ได้แล้วคุณผู้ชมเออหลายหมื่นอยู่นะรูปนี้
แต่พอเลื่อนภาพต่อไปอีกทีสาวก้าวลงภาพแบบจัดเต็มไปเลย

สาวสวยหน้าเด็กคนต่อมาค่ะเห็นหน้าเธอเมื่อไหร่

คนนี้ไม่ได้หลายคนชอบคิดว่าน้องแพตตี้เนี่ยอยู่มปลายหรือเปล่า
วิทยาลัยจะบอกเลยนะคะแตะเลขสามแล้วเหมือนกันนะจ๊
น้องแพตตี้อังสุมารินเนี่ยเห็นความสวยความใสอย่างกับสาวมัธยม
บอกเลยว่าแต่จริงแล้วเธอเนี่ยแฝงความเสน่ห์เซ็กซี่ขยี้ใจเอาไว้นะ
ซ่อนไว้เขาบอกว่าซ่อนความเซ็กซี่ไว้
ตตี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ลุคสวยหวานนะ
หลายคนบอกว่าถ้านึกถึงแพตตี้นึกถึงความหวาน
แต่พอถ้าน้องแพตตี้เนี่ยลุกขึ้นมาอัพเป็นสาวแซ่บ
เพียบเลยอย่างลุคที่ไปเที่ยวพักผ่อนนะ
ว่าจะเป็นทริปทะเลก่อนหน้านี้เนี่ยดูสิน่ารักปะล่ะ
หรือจะเป็นทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวกับพี่แดนนะคะ
หวานใจนะคะซึ่งสาวแพตตี้เขาก็แต่งตัวมาในลุคแบบ
แบบสีครีมแต่ว่าเปิดไหล่นิดนึงนะคะ
พร้อมกับกระโปรงสั้นโชว์เรียวขายาวนะคะ
เจ้าตัวลงภาพเซตนี้ก็เรียกยอดไลค์จากแฟนคลับได้กว่าแสนไลค์เลยนะครับ
บอกว่าสไตล์แพตตี้เซ็กซี่ประมาณนี้กำลังดีแล้ว
เพราะว่าอะไรคะพี่แดนเขา
จริงนะคะปิดท้ายที่สาวคนนี้นะคะ
น้องออมสุชาค่ะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งนางเอกนะคะ
ที่แบบครองฉายานางเอกหน้าเด็กอีกคน
ค่ะพริกขี้หนูนะใช่นะคะลูกของสาวออม
ปกติภาคหลังก็จะเป็นลูกหวานนะคะสวยแฝงความเท่นะคะ
แต่ลุคที่ทำเอาแฟนแหกันกดไลค์ก็คงเป็นลุคเซ็กซี่ขี้เล่น
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นภาพที่เจ้าตัวโพสต์นะคะในวันพักผ่อนชิว
ด้วยการแต่งตัวไปเยือนคาเฟ่นะคะที่มาในธีมชุดลายสีพาสเทลค่ะ
แต่ว่าที่สะดุดตาก็คือความสั้นของกางเกงนั้นนะคะ
ดิฉันเชื่อแน่ว่านะคะพี่แอมพิธานที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความดุความขี้ห่วงนะคะ
คือทุกรูปที่ลงเนี่ยพี่แอมได้ดูก่อนหมดนะเขาห่วงจริงนะคะ
แต่ละคนต้องบอกว่าหน้าเด็กจริง
นัดคิวคุณหมอได้ค่ะพี่แจ๊ค ทำอะไรคะ?
ทำให้ดูเด็กขึ้น ทุกวันนี้
สวดมนต์เอานะคะกลับบ้านแล้วเราใจเราก็แบบถ้าใจเราเด็กทุกอย่างก็จะเด็ก

ยังอยู่ในความมโนต่อไปนะคุณผู้ชมแต่บางทีในเรื่องของความเซ็กซี่เนี่ย
ชุดเสื้อผ้ามันไม่จำเป็นต้องเว้าต้องแหวกอะไรมาก
อินเนอร์สายตาแล้วก็ท่าโพสต์ก็ได้อยู่นะคะ